ร้านค้าเนี่ยต้องระวังนะเวลาตั้งตู้หรือว่ากล่องรับบริจาคเนี่ย
แล้วตั้งในจุดที่คนไม่ประสงค์ดีอาจจะคว้าเอาไปได้
ผู้หญิงคนนี้ทำทีเป็นเหมือนมามาส่งอาหารเป็นรายเดอร์รับส่งอาหาร
คุณผู้ชมจังหวะที่ได้อาหารไปแล้วเธอยังไม่ไปนะ
ทำไมนั่งรออยู่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวรอลูกค้าโอน เงินมาให้ก่อนมาจ่ายตังค์ก่อน อ๋อ อ่าอ่าค่ะ
สุดท้ายเอาไปเลยฮะแล้วร้านเนี่ยมีสองสาขาโดนสองสาขาเลย
นี่อันนี้คนในร้านเขาจับได้คุณผู้ชมฮะ
ไปล้อมไว้เลยนี่กำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์แดงไปแล้ว

ไอ้ที่ถือในมือของเธอเนี่ย
เป็นกล่องบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุครับ

สาขาหน้าโรงเรียนโยธินถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง

ครับ กำลังจะขึ้นมอไซค์ไม่ทันนะ
พนักงานวิ่งตามไปไปเอากล่องบริจาคคืนมาได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุลักษณะเดียวกันเลย
ที่ร้านร้านเดียวกันแต่คนละสาขานะ
ที่ร้านบ้านสเต็กสาขาบางกรวย

รูปภัณฑ์คล้ายคนเมื่อกี้เลย

อันนี้เย็นวันที่หกสิงหาคมครับ ครับ

บอกว่าไอ้คนก่อเหตุเนี่ยทั้งสองสาขาเนี่ย

ที่สาขาบางกรวยคือ หก สิงหาคม
คนก่อเหตุทำทีมามาส่งอาหารยืนรออยู่หน้าร้านใก
ใกล้กับกล่องบริจาควัดพระบาทน้ำพูนี่แหละ
รับอาหารไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ไปไหน
แล้วก็ไม่จ่ายเงินด้วยอ้างว่ารอคนไปกดเงินมาจ่ายค่าอาหารครับ
จังหวะที่พนักงานเผลอก็ยกกล่องไปเลย
มีเงินอยู่ในนั้นหมื่นหนึ่งด้วย เออคนบริจาคเยอะ โอ้โห ครับ
แต่วันนั้นกล้องวงจรปิดของที่ร้านเนี่ยพังนี่จังหวะที่พนักงานเนี่ยพยายามดึงเสื้อไว้
ประกาศเตือนไปด้วยนะ ร้านบ้านสเต็กเนี่ยมันมีสามสาขา ค่ะ
สาขาเนี่ยโดนไปแล้วก็ประกาศเตือนมาทั้งสามสาขาเลย

กระทั่งไปเกิดเหตุที่สาขาหน้าโรงเรียนโยธินก็คือรอบล่าสุด
ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมคุณผู้ชมโรงเรียนโยธินถนนประชาราษฎร์นี่แหละ

โชคดีว่าพนักงานเนี่ยเอากล่องบริจาคคืนมาได้
แต่ที่ไม่ได้คือตัวคนร้ายอะก็เลยฝากไปถึงตำรวจครับ
ต้องเร่งติดตามตัวผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเลย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชะล่าใจไง
จะไม่ใช่แค่บ้านสเต็กแล้วอาจจะเป็นร้านอื่นด้วยครับ